คุณผู้ชมมาแล้วค่ะข่าวนี้
สุดหลอนหนุ่มเล่นพิเรน
ผูกตัวห้อยท้ายรถน้ำแข็ง
เกลียนไม่เข้าท่า มีความจำเป็นยังไงต้องมายืนตรงนี้
ลักษณะคือเหมือนเอาเชือกไนลอนมาผูก
ให้เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยลักษณะเอาตรงนะเหมือนเหมือนผูกคอผู กคอตาย
แล้วเนี่ยค่ะคนที่เขาขับรถไปเจอเป็นกู้ภัย
เขาก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้ให้เราได้ดูด้วยค่ะ
นี่มองดูไกล เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้น่ากลัวมาก
จังหวะนี้น่ากลัวจริง อ๋อเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนผูกคอ
ทานโทษนะคะเหมือนผูกคอตายไหม เออไม่ได้แช่งพี่นะ
ไม่ได้แช่งพี่แต่มันมันเห็นแบบน่ากลัว มองไกลตอนแรกนะ
กู้ภัยคนที่ถ่ายคลิปบอกว่ามองได้เป็นสองอย่างผีหรือคน
แล้วคนขับคนที่ถ่ายเนี่ยนะเป็นกู้ภัย
เขาก็ต้องนึกไหมว่าเฮ้ยเกิดเหตุอะไรหรือเปล่า ใช่นี่แหละค่ะ
คนหรือผีผีหรือคนก็เลยตัดสินใจขับเข้าไปใกล้
แล้วยกมือถือขึ้นมาถ่ายอืมคนที่ถ่ายคลิปนี้
ชื่อว่าคุณประสิทธิ์นินดำเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
รหัสบางขุนเทียนศูนย์ศูนย์สี่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้
ขณะที่ ขับรถอยู่บนถนนบางบอนสาม
คุณผู้ชมเขาบอกว่าเห็นแล้วมันน่าหวัดเสียว
ตอนนั้นเนี่ยคุณประสิทธิ์บอกว่าขณะกำลังขับรถกู้ภัย
ไปรับผู้ป่วยจะไปส่งที่โรงพยาบาลบางประกอบแปด
ก็เห็นว่ารถบรรทุกน้ำแข็งคันนี้แล่นอยู่ข้างหน้า
มีคน เอ๊ะมันห้อยอยู่ตรงเต็งตรงเต็งท้ายรถตรงนั้นอะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตาหรือผีหรืออะไร อืม
อยู่แบบนั้นนะคะโอ้โหเราเห็นไกลเราก็หวาดเสียวนะคะ
เราก็กลัวนะคะทีนี้คุณประสิทธิ์ก็เลยบอกว่า
ตัดสินใจเหยียบคันเร่งเข้าไปดูใกล้ใกล้อ้าว
พอไปดูใกล้ใกล้ คนจริงจริงนี่นะ อืม
คนนี่น่ะทำไปเพื่ออะไรอะ คิดว่านะคิดว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
น่าจะเป็นเด็กติดรถส่งน้ำแข็งแล้วใช้เชือกไนล่อนจำนวนสองเส้นเนี่ยนะคะ ผูก เออผูก ตัว
เออผูกกับขอบด้านบนตู้ขนสินค้า
แล้วคล้องกับหัวไหล่ทั้งสองข้างของตัวเองแล้วยืนอยู่ตรงบันไดท้ายรถ
ซึ่งมีพื้นที่นิดเดียวให้ดูเหมือนกับว่าขาเนี่ยลอยจากพื้น อืม ฮะ อืม
นี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วมือสองข้างก็ไม่ได้ยึดติดกับอะไรเห็นไหมคะ
มือเนี่ยปล่อยเลยนะฮะ แถมยังโบกไม้โบกมือ ด้วยอะ ครับ
คุณประสิทธิ์บอกว่าขับรถตามไปหลักกิโลเลยนะประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร
เออ ก็เลยบอกว่ามันมันไม่น่าจะทำแบบนี้
ตัดสินใจยกมือถือมาถ่ายคลิปเลยค่ะครับเอามาโพสต์เตือน
อยากจะเตือนสติเด็กติดรถส่งน้ำแข็งคนนั้นบอกว่า
อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ลองคิดดูนะคะพี่เบิร์ตถ้ารถขนส่งน้ำแข็งคันนั้นน่ะ
เบรกขึ้นมาแล้วจังหวะที่ตัวเองพลาดขึ้นมา
ตัวกระแทกหรือหรือหรือถ้าเกิดว่าไอ้เชือกไนลอนเนี่ย
ไปพันคอขึ้นมา เออแล้วคุณขาดอากาศหายใจเนี่ย เออใช่
คนขับเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้นะคะตายได้นะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะจากแกล้งเนี่ยกลายเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าตัวเองบาดเจ็บสาหัสเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาขับไปแล้วเขาจิตอ่อนเนี่ย
ขวัญภาวะขึ้นมาเบรกหักเลี้ยวกระทันหัน ประสบอุบัติเหตุขึ้นมา
แค่เชือกไนลอนไม่น่าจะเอาอยู่นะฮะ
เกิดหักเลี้ยวมาแต่ผมสงสัยว่าหรือว่า
บนที่นั่งคนขับกับข้างคนขับเนี่ยมันเต็มแล้วหรือเปล่า
อืมคนเขานั่งเต็มแล้วแล้วในตัวตู้ทึบอะ
ก็ขนของมาเต็มแล้วหรือเปล่าเขาเลยไม่มีที่นั่งแล้วหรือเปล่า ไม่นะ
ยังไงก็ตามแต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้ เนอะ ค่ะ
อย่าหาทำเลยนะคะ ครับ คุณผู้ชมจำบ้าน